รัฐธรรมนูญฉบับนี้ผ่านประชามติ
ตอนผ่านประชามติก็อยู่ในหมวดความมั่นคง
ทำไมไม่มีคนพูดถึงตอนนั้นนะครับ
ประการต่อมาคือว่าเมื่อมาแล้วเนี่ย
ก็มีการกล่าวหาว่าใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง
ก็ต้องกลับเรียนว่าที่ท่านชัยวุฒิมาเนี่ย
แต่ไม่รุนแรงเท่าตอนนี้ ตอนนี้บอกทั้งรุนแรงทั้งเลวร้ายมาก
ซึ่งผมเห็นแล้วผมก็ไม่สบายใจ ผมกราบเรียนท่านเลยว่า
ผมเคยถูกหนังสือพิมพ์ญี่ปุ่นฉบับหนึ่งฉบับดังเลย
มาสัมภาษณ์ผมว่าตอนนั้นทำไมถึงได้ปิดเว็บเขา
ผมเอาหลักฐานให้หนังสือพิมพ์ดูบอกถ้าเกิดเป็นพ่อแม่คุณโดนรูปแบบนี้
โดนอย่างเงี้ยคุณยอมไหมเขาบอกว่าโอเคเขาเข้าใจละกลับไม่สัมภาษณ์เลย
ฉะนั้นกระบวนการมันมีอยู่จริง มีการบั่นทอนจริงนะครับ
ก็กลับเรียนว่าอาจจะไม่เกี่ยวกับบางคนแต่ว่ามันมีคนทำจริงแน่นอน
ฉะนั้นก็ยืนยันว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นแล้วก็มีกระบวนการพยายามทำ
เป็นเรื่องที่อยู่ในหมวดความมั่นคงถูกต้องแล้ว ประเทศไทยยืนอยู่ได้ด้วยชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ดังนั้นก็บอกว่า อยากให้ประเทศชาติมั่นคง ก็อย่าไปแตะหนึ่งหนึ่งสองครับ
ฝุ่นที่ปิดบังสารพันปัญหาไว้ภายใน รับฟังความคิดประชันนโยบายการปัดฝุ่นปัญหาภาคเหนือกับตัวแทนของแต่ละพรรคการเมือง เวทีดีเบตเลือกตั้ง หกหก ผมสดจากจังหวัดเชียงใหม่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ
มาดูกันว่านโยบายของใครจะแก้ปัญหาให้ชาวเหนือได้
เริ่มใหม่ไทยแลนด์คุณเป็นผู้ตัดสิน